มีรายงานด่วนเข้ามาว่ามีเหตุเกิดขึ้นที่แถวแถวบางนา
ไม่รู้คนลงไปทำงานหรือตกลงไป

ต้องรีบพาส่งโรงพยาบาลเพราะขาดออกซิเจน
คือดูเป็นท่อน้ำที่มันตันข้างในไม่มีอากาศ
ถ้าเป็นลักษณะ แบบนี้ ส่วนตัวผมนะไม่รู้ลึกขนาดไหน
ผมคาดการณ์ว่าน่าจะลงไปทำงานหรือเปล่า
ท่อเล็กแบบนี้คงจะไม่พลัดตกไปหรอก
กำลังรอรายละเอียดอยู่นะคะ
รอรายละเอียดอยู่ ปั๊มหัวใจกันเลยแหละเมื่อกี้คือหนึ่งในสี่คน ค่ะ
คุณผู้ชมฮะที่ลงลงไปลงไปในท่อ
ผมใช้คำว่าลงไปก่อนก็แล้วกันนะครับ

นี่ครับส่งโรงพยาบาลแล้วทั้งสี่คนนะฮะ

คือเจ้าหน้าที่ ติดตั้งเครื่องจ่ายอากาศ
ลงไปในท่อตลอดเวลานะครับ
เพื่อจะช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ
ทุกคนในหน้าซีดฮะหน้าซีดเนื้อตัวซีดนะครับ
เริ่มจะเซียวแล้วขาดออกซิเจนนะครับ
ออกซิเจนอย่างรุนแรงเลย

หน้าคอนโดมิเนียมเดอะโค้ชแบงคอก
ถนนสุขุมวิทย์ใกล้ใกล้กับวัดบางนาน่ะนะฮะ

สามารถช่วยผู้ชายทั้งสี่คนขึ้นมาได้แล้ว
แล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
นี่เรื่องใหญ่นะเนี่ยนะครับ
คาดการณ์ว่าน่าจะลงไปทำความสะอาด
ท่อพักน้ำเสียแล้วขาดอากาศครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวยังไงความคืบหน้านะฮะ
ได้รับคำยืนยันแล้วคุณผู้ชมณเวลานี้เลย

ขอให้ปลอดภัยนะคะทุกท่าน

ทั้งข่าวใส่ไข่แล้วก็ไทยรัฐนิวโชว์ครับ
นี่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อช่วงที่ผ่านมานี่